ที่เรื่องของตัวเลขความเชื่อโชคลาภกันหน่อย

มาทุกประเภทแต่ย้ำแบบนี้ขึ้นเลยครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
โปรดใช้วิจารณญาในการรับชมด้วย
เราไม่ได้มอมเมาแต่ว่าก็เป็นสีสันแล้วกัน

ไปที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมอันนี้ไปกันทุกงวดเหมือนกัน นะ ค่ะ
คนก็ไปกันเต็มไปหมดเลยนักเสียงโชคหลั่งไหลกันไป
นี่จุดทูบขอพงขอพรกันไปอยู่ที่ข้างสาราการประเรียนนะครับ
มุ่งมั่นไปขอพรขอโชคขอลาบจากกุมารทองจุกดำ
ทั้งจุดทูปขอพรนำน้ำหวานน้ำแดงของเล่นชุดทหารที่เด็กกุมารชอบเนี่ย
ไปไหว้ไปแก้บนนากุมารทองจุกดำ
บางคนก็จุดประทัดไปหาดูเลขหางประทัดนะครับ
จากนั้นก็เลยเลือกลอตเตอรี่ที่แผงต่างเรียงรายกันอยู่ข้างสารา
ส่วนใหญ่เขาได้เลขคล้ายกันมีทั้งสองตัวและสามตัว

ไปอีกหนึ่งวัดค่ะคุณผู้ชมวัดไผลล้อมตำบลย่านยาวอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ที่นี่เขามีนี่ค่ะมีต้นตะเคียนใหญ่ขนาดสิบคนโอบ

อายุกว่าสามร้อยปีอะค่ะ เนี่ยสามร้อยปีแล้วแต่ยังคงยืนต้นสมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้คุณขา อืม
แต่กิ่งก้านสาขาเขียวขจีนะคะคือใต้ต้นตะเคียน
ผ้าแพร่หลากสีชาวบ้านเนี่ยเอามาขอโชคขอลาบกัน
นี่คุณมีชาวบ้านใกล้วัดเนี่ยเล่าให้ฟังถึง
สิ่งที่มันเหนือธรรมชาติเล่าบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยนะ
ทางวัดเนี่ยเห็นกิ่งของต้นตะเคียน

ก็เกรงว่ากิ่งมันจะหักใส่หลังคา
ก็เลยจ้างคนมาฟันกิ่ง
แต่พอมาถึงค่ะคนงานเนี่ยพอมาถึงก็เห็นว่า
ใบตะเคียนเนี่ยเหี่ยวทั้งต้นเลย

ปรากฏว่าเห็นว่าเหี่ยวทั้งต้นเลยขนลุกค่ะไม่กล้าขึ้นไปฟันกิ่งแต่พอตกกลางคืนเท่านั้นแหละค่ะปรากฏว่ากิ่งตะเคียนเนี่ย
ว่าก็ไม่มีพายุอะไรเลยนะคนในพื้นที่เขาก็เลยแปลกใจ
เขาก็เลยพากันไปแบบนี้ค่ะ

คุณจะทำเสียงน่ากลัวทำไม ทำไมเสียงมันเบาลง

ใครอยากได้ก็ไปเองนะที่วัดอะไรล่ะ
วัดไผ ล้อม นะฮะ ที่ สุโขทัย นะครับวัดไผ ล้อมอำเภอ สวรรคโลกที่สุโขทัย
ไปร้านทองกันหน่อยดีไหมคะ
ร้านทองยินดีสาขาประตูชัย
เลขที่สองห้าสองทับหนึ่งเขตเทศบาลตำบลพิมาย
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
คนเนี่ยหากันใหญ่เลยคุณเห็นไหม
แต่ที่หาไม่ได้หาเลขนะหางู
มันมีงูเขียวยาวหนึ่งเมตรค่ะเลื้อยเข้ามาในร้าน
แล้วก็เลื้อยขึ้นไปซุกอยู่หลังตู้เสื้อผ้าชั้นสอง
เจ้าหน้าที่ป้องกันสาธารณภัยก็ต้องมานี่เลยค่ะ
ช่วยกันหาช่วยกันจับสุดท้ายเนี่ยจะได้ตัวบางตัวนี้ค่ะ

จับตัวได้โดยละม่อมเขาว่าอย่างนั้นนะ
ยาวเท่าช่วงแขนเลยก็เอาไปปล่อยสู่ธรรมชาติแล้วล่ะค่ะ
แต่แน่นอนหลายคนก็นำเลขที่บ้านไปเสี่ยงโชคกันตามระเบียบนะจ๊ะ
ครับยังอยู่ที่เรื่องของงูคราวนี้เป็นงูเหลือมยาวสี่เมตร
เลื้อยอยู่ไปห้อยต่องแต่งห้อยหัวอยู่ที่คานสะพานครองพระอุดม
ในอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี
เด็กนักเรียนมหนึ่งเขาไปยูเทิร์นใต้สะพานขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป
โอ้โหเห็นงูก็ตกอกตกใจสิครับมันห้อยหัวลงมา

ดุดันมากมันก็ต้องเนี่ยฮะมันเกรี้ยวกราดนะ
ก็ต้องแจ้งกู้ภัยไปนะฮะเพราะว่าเกรงว่าจะไปอันตรายใส่คนที่กลับรถใต้สะพาน

งานนี้ก็ไม่รู้ว่าตีเลขอะไรอะมันมองไม่ออกอะ
งูอะคุณผู้ชมใครรู้ก็ลองตีเอาละกันนะฮะว่างูมันเป็นอะไร

อะมาต่อกันที่โคตรกันหน่อยค่ะ
โคตรเหล็กไหลคุณคะตอนนี้เออเรื่องของเหล็กไหลเนี่ยโคตรเหล็กไหลเนี่ย
ตอนนี้คนนิยมมาเยอะนะก็มีเนี่ยอีกหนึ่งคนแล้ว
คือพอมีคนหนึ่งออกมาก็จะมีอีกหลายคนตามมาว่า
ผมก็มีฉันก็มีเราก็มีอะไรอย่างนี้นะ
นำก้อนเหล็กไหลสีดำเอามาให้นักข่าวของเราดู
น้ำหนักไม่ต่ำกว่าห้ากิโลกรัมนะ
วางไว้บนพานนะคุณพานที่เขามีการเก็บไว้ที่ห้องพระชั้นสองของบ้าน
บ้านเลขที่อะไร หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้า ริมริมฝั่งแม่น้ำน่าน ข้างวัดพันปีอำเภอเมืองพิษณุโลก
แล้วนอกจากไปไปดูเหล็กไหลแล้วตะลึงความงามในเหล็กไหลแบบนี้แล้วนะ
สัตว์ที่มาเฝ้าเหล็กไหลก็ตะลึงงืนงันกันเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าคุณคุณรู้ไหมว่าตัวอะไรมาเฝ้าเหล็กไหล จราเข้ค่ะ อะไรฮะ จราเข้
มาเฝ้าบ้านแล้วก็เฝ้าเหล็กไหลด้วยเมื่อสักครู่เขาเห็นเห็นใช่ไหมคะ
ที่เปิดให้ดูใต้ฐานพระค่ะ จราเข้ค่ะคุณคณาทิพย์เล่าบอกว่า
เป็นเหล็กไหลที่บรรพบุรุษเนี่ยได้มาจากฝั่งลาวและตกทอดมาถึงเขา
นับตั้งแต่มีการบูชาเหล็กไหลเนี่ยนะก็มีสิ่งดีเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาและครอบครัว
เคยมีคนมาขอแบ่งเหมือนกันแบ่งไปลองบูชาดูวิธีการแบ่งก็คือ
แกะแกะแกะเหล็กไหลเนี่ยปรากฏว่าแกะเท่าไหร่ก็ไม่ออกอะ
แต่บางคนบอกว่าบุญถึงหน่อยวาสนาถึงหน่อยก็มาแกะไปได้เสร็จเล็กไปเท่านั้นนะคะ
ทีนี้ทุกวันพระเนี่ยคุณคณาทิพย์บอกว่าก็จะเอาก้อนโคตรเหล็กไหลเนี่ยนะคะ
ออกไปรับแสงจันทร์อาบน้ำพึ่งเพื่อให้บุญบารมีของเหล็กไหลเนี่ย
แผ่ขยายให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขเขาบอกแบบนี้นะ
ทีนี้เรื่องราวที่สสมีการแจงบัญชีทรัพย์สินมูลค่า เจ็ดร้อย ล้านบาทเป็นเหล็กไหล
เขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่ขอวิจารณ์แต่ถือว่าเหล็กไหลเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะ

ย้ำอีกครั้งหนึ่งไหมบ้านเลขที่เท่าไหร่ หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าเนี่ยของอดีตผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทย เท่าไหร่ฮะ
เขาบูชาโคตรเหล็กไหลก้อนนี้นะ
อ้าวทิ้งท้ายด้วยเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์หน่อยละกัน
ไม่พูดถึงคงไม่ได้ครับคุณมนต์ศรีคำสร้อยเนี่ยอยู่กับพี่รับรองไม่ขาดแคลน
มีเลขให้ด้วยนี่คุณเขาโพสต์เอาไว้คุณผู้ชมอ่านเองแล้วกันดูเองอะไรบ้างตื้อ
คุณเลขสามตัวนี้มันไปตรงกับเลขหางประทัดอะไรป่ะนะ
คุณเหมือนเหมือนอ่านอยู่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่งวดที่เราอ่านเมื่อวันก่อนเนอะ เอออะ
ใครมองไม่ทันอ่านไม่ทันเดี๋ยวผมจะจะบอกให้ในเฟซบุ๊ค
แต่ว่านี่เขาบอกแล้วนะอะไรเนี่ยเจ็ดสามแปดสี่แปดอะไรก็ว่ากันไป
อันไหนอะ เหรอสอง ตัวเหรอ อันที่สองน่ะ เออ ใช่ ใช่ นับจากหลังหรือนับจากหน้า
รู้ไหมพอเป็นแบบนี้แล้วนะมันสิ่งหนึ่งที่สอนให้ดิฉันได้รู้จริงนะ

ที่เรียนร่ำเรียนมาวิชาเลขน่ะไม่ได้ช่วยอะไรเลย

ไม่มีทั้งนั้น บวกลบคูณหารสมการอะไร ไม่มี โชคแล้วก็ดวงล้วน แต่ละบุคคล แต่มันตรงกันซะอย่างนั้นเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ้าว